ครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่ครอบครัวของแม่อ้อนะครับจากจังหวัดตากจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถาม
ข้อเพื่อที่จะคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับคำถามสี่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
อุ้ยมาด้วยนะครับในวันนี้ก็เอาใจช่วยคุณพ่อคุณแม่อยู่
ผมก็เอาใจช่วยนะครับขอให้ครอบครัวของเราทำได้สำเร็จในวันนี้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่อ้อมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ปรับปรุงวิธีถามเพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อย
เพื่อให้เข้ากับความสามารถของแต่ละครอบครัวมากขึ้น
สนุกขึ้นลุ้นมากขึ้นนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งวัด เรื่องที่สองวันสำคัญ เรื่องที่สามส้มตำ เรื่องที่สี่กีฬาเรื่องที่ห้าภาษาไทย
เรื่องนี้แม่อ้อต้องเลือกก่อน
เป็นคนแรกและเรื่องแรกนะครับ

เลือกเรื่องส้มตำที่อ้อถนัดล่ะค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วแม่อ้อเลือกเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

ปกติแล้วส้มตำเนี่ยทานกันบ่อยไหม?
จะเป็นอาหารหลักเวลาเราไม่มีกับข้าว
เราก็จะไปสอยลูกมะละกอมา ทำเป็นเมนูหลักของบ้านเลยค่ะ
เมนูส้มตำของเราเนี่ยตำอะไรอร่อยที่สุด
ก็จะเป็นตำซั่วที่ที่ทุกคนในครอบครัวชอบ

อร่อยจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า?

เอาล่ะขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
พี่อ้อเชิญครับเชิญด้านนี้เลยฮะ

มีมีดสับมีกระมังง่ายนะฮะ
แล้วนี่ก็คือเครื่องส้มตำทั้งหมด
มาตรวจเช็คก่อนว่าครบไหม
มีครกกับสากให้ครบคู่นะฮะ

นี่คือโจทย์สำหรับข้อนี้นะครับ
เราจะให้ตำส้มตำนะฮะหนักหนึ่งกิโลกรัม
เราตำเนี่ยนะครับเราต้องนำไปชั่ง

เพื่อให้สัญญาณเลยว่าฉันเสร็จแล้ว
กิโลครบแล้วตามเป้าหมายแล้วนะฮะ

เอานะเลือกใครครับให้หนึ่งเลือกผู้ช่วย

สองคนแม่ลูกนะช่วยกันเลย

ถ้าพร้อมแล้ว โจทย์สำหรับเรื่องนี้คือ
ตำส้มตำหนักหนึ่งกิโลกรัมภายในระยะเวลาสามนาที
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาครับ
กิโลกรัมแหล่งแค่๔นาที

ไม่พอแล้วเรามานะเรามาเพิ่มได้เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
น้ำปลาใส่ลงไปแล้ว

ยังครับยังยังยัง

อุ้มเร็ว

หยุดเวลาไม่แล้วนะคะ

ตื่นเต้นอันนี้ตำชื่อเมนูอะไรฮะ

ตำระเบิดเลยระเบิดระเบ้อเลยนะฮะ

คือรีบมาทำเวลาให้ได้นะครับ
เมื่อกี้ก็เสียงเชียร์ทำให้เราตื่นเต้น

ก็ คิดอย่างเดียวคือต้องเอาเส้นให้ได้มากที่สุด

จะอยู่ในระยะเวลาที่เรากำหนดไว้หรือไม่นะครับ

แต่เวลาจะสามนาทีจะขาดหรือจะเกินหรือไม่
เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับแม่อ้อ

อ้อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกพ่อสารแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อสารขึ้นมาตอบครับ

ขอเชิญพ่อสารมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จ๋าที่จังหวัดตากของเราเนี่ยจริงแล้วมีวัดอะไรที่มีชื่อเสียงโด่งดังบ้าง
มีวัดหลวงพ่อทันใจครับ

วัดพระบรมธาตุนะครับเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองวัดหนึ่งของจังหวัดตากนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดมากมายโดยเฉพาะองค์พระบรมธาตุและ พระเจ้าทันใจนั่นเอง ใช่ไหมครับ ครับ

เคยไปสการะพระบรมธาตุจำลองไหมฮะ

เอาละฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
พระบรมธาตุจำลองภายในวัดพระบรมธาตุ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งมะเมีย ตัวเลือกที่สองมะเสง ตัวเลือกที่สามมะแม่ตัวเลือกที่สี่มะโรง

แล้วก็ ผมว่าข้อปีมะเมียครับถ้าไม่ จำไม่ผิด

ถ้าพร้อมแล้วพ่อเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งปีมะเมียครับ

ครับผม ขอให้โชคดีพ่อจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องออมแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องออมขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือเรื่องวันสำคัญ
เรื่องกีฬาและเรื่องภาษาไทย

ทำไมเลือกเรื่องวันสำคัญให้กับน้องออมครับ
ก็เขาคงจะชอบอย่างนี้ครับ

ลูกสาวคงจะชอบในวันสำคัญนะ

ก็คงจะต้องไปโรงร่ำโรงเรียนก็น่าจะรู้นะครับ

เชิญน้องออมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ในวันสำคัญเนี่ยในครอบครัวเรามีวันสำคัญอะไรบ้างครับ

ก็เป็นวันสำคัญของคนในครอบครัวเรา

เดือนนี้ก็คือที่วันที่เราอัดรายการนี้นะครับ
ตรงกับเดือนเมษาซึ่งมีวันสำคัญมากมายเลยนะครับ
นั่นก็คือวันอะไรพอจะนึกออกไหม

นอกจากวันสงกรานแล้วเนี่ย

วันแรงงานอย่างนี้ก็มีเนอะวันพ่อ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใด เรียงวันสำคัญก่อนและหลังได้ถูกต้อง

วันครอบครัววันฉัดมงคลวันแรงงาน

วันแม่วันพืชมงคล

วันจักรีวันแรงงานวันอาสานหบูชา

วันเด็กวันสงกรานวันมาคบูชา
วันแม่ก็เดือนสิงหาค่ะ
วันแรงงานก็เดือนพฤษภา
ถ้าพร้อมน้องออมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

วันจักรี วันแรงงาน วันอาสาฬหบูชาครับ

หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็คือน้องอุ้มและก็คุณยายสร้อย

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้น้องอุ้มขึ้นมาตอบครับ
เรื่อง กีฬาค่ะ
ทำไมเลือกเรื่องกีฬาให้น้องอุ้มครับ

ขอเชิญน้องอุ้มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบนักวอเรย์บอลคนไหน

พี่บุ๋มบิ๋มเขาเล่นเล่นในตำแหน่งอะไรหนู

หัวเสาตัวตบเหรอ?
ดูข่าวกีฬาช่องไทยรัฐเราบ่อยไหมครับ
มีถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นมวย
เป็นวอเล็กบอลเป็นฟุตบอลอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข่าวกีฬาในไทยรัฐทีวีมีชื่อช่วงว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งเจาะสนามกีฬา
ตัวเลือกที่สองเรื่องรอบขอบสนาม
ตัวเลือกที่สามกีฬาเด่นทันโลก
ตัวเลือกที่สี่ ติดขอบสนาม
ปกติหนูไม่ค่อยดูข่าวกีฬา
หนูจะฟังพ่อเล่าบ้างดูในอินเทอร์เน็ตบ้าง
ดูจากชื่อมันน่าจะชื่อนี้แหละค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งเจาะสนามกีฬาครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
ว่าวันนี้จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิต
ไปต่อลมหายใจให้กับครอบครัวได้หรือไม่นะครับ
ช่วงหน้าในเกมต่อชีวิตครับ

จะได้เงินล้านกลับไปต่อลมหายใจหรือไม่ในวันนี้นะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข่าวกีฬาในไทยรัฐทีวี
มีชื่อช่วงว่าอะไร

ซึ่งเป็นคำตอบที่
หนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่
๒ล้านบาทจะได้หรือไม่